คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มในเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ
เปิดเผยว่าทีมนั้นมีความพร้อมอย่างต่อเนื่องหลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทก
ยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับพร้อมทั้งมั่นใจว่าทีมนั้นจะเก็บชัยชนะได้
แล้วก็ต้องตัดสินจนวินาทีสุดท้ายในการเจอกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนจะผ่านเข้ารอบนะครับ
ซึ่งเกมนี้จะเป็นงานหนักอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้ง
เกมการแข่งขันคู่นี้นะครับจะเตะกันที่บุรีรัมสเตดียมบ้านของบุรีรำเวลาหกโมงเย็น
ผู้ตัดสินนั้นใช้จากสหรัฐอรับอิมิเรตทั้งชุดนะครับ